ดูเรื่องของการทวงหนี้กันหน่อยนะฮะมีคุณครูคนหนึ่งเขาก็ไปทวงหนี้ลูกหนี้
ลูกหนี้เป็นหนี้เขาแปดหมื่นบาท
แต่บังคับให้ลูกหนี้ต้องเซ็นสัญญารับสภาพหนี้ถึงสองแสนบาท
หนี้ก็ไม่ยอมตกลงกันไม่ได้เจ้าหนี้ที่เป็นครูเนี่ย
เอามีดฟันเขาอะคุณผู้ชมเป็นแผลเต็มไปหมดเลยนะครับ
เลือดสาดเลยครับนางสุภาพรกลิ่นชะเอมชี้จุดเกิดเหตุที่ถูกทำร้าย
ภายในบ้านที่เปิดเป็นร้านขายวัสดุอุปกรณ์เคมีการเกษตร
แหม่มวัดการเกษตรหมู่แปดตำบลห้วยกรดอำเภอสังขบุรี
จังหวัดชายนาฏครับเหตุเกิดในบ่ายวันจันทร์ที่ผ่านมา
คุณสุภพรบาดเจ็บที่ศีรษะที่มือด้านซ้ายที่นิ้วนางก็โดนฟัน
แล้วก็ขาด้านขวาส่วนคนเจ็บอีกรายคือคุณพ่อของเขาครับ
นายลำพองดวงยี่หวาก็บาดเจ็บถูกฟันที่แขนขวา
ถูกเตะที่ชายโครงหักสามซี่เลยนะฮะ คุณสุภาพรเล่าให้ฟังแบบนี้
ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเขาเองได้ไปกู้เงินธนาคารออมสินมาหนึ่งแสน

เหลือเงินที่ต้องใช้หนี้กับธนาคารอีกแปดหมื่นบาท
โดยนายบุญส่งใหญ่แจ่มอายุห้าสิบห้าปี
ซึ่งเป็นครูโรงเรียนวัดจันทร์
อยู่ที่พื้นที่ตำบลห้วยกรดก็เป็นคนในพื้นที่เดียวกัน

วันเกิดเหตุนายบุญส่งเดินทางมาที่บ้าน

และขอร้องให้ตัวเขาเองเนี่ยทำสัญญาเงินกู้กับนายบุญส่ง
เป็นเงินสองแสนบาททั้งทั้งที่เขาเนี่ย

ไม่ใช่สิให้คุณครูเป็นคนค้ำประกัน

แต่ว่าให้ทางด้านของคุณสุภาพร
รับสภาพหนี้ว่าเป็นหนี้เขาเนี่ยแปะสองแสนบาท

ฟังเสียงของคุณสุภาพรนะฮะ

แค่แปดหมื่นทำไมพี่ทำไมหนูอะจะต้องทำสัญญากับพี่สองแสน
เพราะสาเหตุอะไรแต่ทีนี้เขาบอกว่ายังไงก็ต้องทำ
แต่พี่บอกว่าเอางี้ละกันเดี๋ยวหนูเข้าไปหยิบเอกสารให้
ว่าหนูเป็นหนี้เท่าไรหนูเป็นหนี้แค่แปดหมื่น
ทำไมต้องทำถึงสองแสนพี่ก็เดินเข้าไป
พอเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บก็หันหน้ามาถามเอ้ยก็มาถามเขาว่าเขาก็เดินตามมาว่าเข้ามาทำไม
เขาบอกว่าแล้วมึงทำไมกู กูจะเดินเข้าไปมึงมีปัญหาเหรอ
เสร็จปุ๊บเขาก็เอามีดหยิบมีดตรงหลังตู้ฟันพี่ฟันหน้าพี่
แล้วพี่ก็สู้กันพี่ก็ล้มพอล้มแล้วพี่เอามือ เอามือเข้าไป
ก็ฟันมือพี่ฟันขาพี่

มันก็ไม่ยอมออกมันก็เตะ

มันไม่ใช่เป็นลูกหนี้กับเจ้าหนี้
คุณสุภาพรเนี่ยเขาไปกู้เงินธนาคารออมสินมา ล่าสุดเป็นหนี้อยู่ แปดหมื่น แต่ขอให้นายบุญส่งเนี่ยเป็นคนค้ำประกันให้ ค่ะ อืม
นั่นหมายความว่าคุณสุภพรไม่ใช่ลูกหนี้ของนายบุญส่ง แต่นายบุญส่งเป็นเพียงคนที่ค้ำประกันให้ ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะยกเว้นถ้าเกิด คุณสุภพรไม่จ่าย
แล้วคุณบุญส่งต้องรับสภาพหนี้แทนคือ แปดหมื่น บาท
ดังนั้นไม่ใช่เจ้าหนี้กับลูกหนี้กันแต่ทำไมถึงมาก่อเหตุลักษณะแบบนี้ขึ้นมา
ถ้าเกิดว่าคุณสุภพรไม่ส่งหนี้แล้วคุณบุญส่งไปใช้แทนอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ แต่นี่คือบังคับให้เขาเป็นหนี้นายบุญส่งสองแสนบาท
คือมันมาจากไหน มันคือหนี้อะไรก้อนนี้มันมาจากไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
ทีนี้ช่วงเย็นของเมื่อวานเนี่ยนางสุภพรพร้อมกับญาติเดินทางไปที่สพสังคบุรี
ไปสอบประคำเพิ่มเติม

ถ้าเรียกสองครั้งไม่มาจะออกเป็นหมายจับต่อไปนะครับ

ครูผู้ก่อเหตุตอนนี้ยังเงียบอยู่

เป็นถึงครูนะแต่ทำไมถึงมาก่อเหตุแบบนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามติดต่อไปแต่ก็ไม่มีการตอบรับกลับมา
โดยคนสนิทเขาบอกว่าทางครูยังไม่พร้อมจะให้การใด
ขอให้ไปให้การกับตำรวจที่สพด้วยตัวเองเพียงเท่านั้นนะครับ

ไปฟันเขาอีกนะฮะแค่เป็นคนค้ำประกันเนี่ยนะครับ อืม